ทีนี้มาดูการเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดงานเลี้ยงนะคะ
ที่จะเลี้ยงเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเลยค่ะ
ที่มีส่วนร่วมสำคัญในภารกิจช่วยทีมหมูป่า
ออกจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายรัฐบาลไทย

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเชิญทีมกู้ภัยเจ้าหน้าที่จากต่างประเทศ
ทุกคนทุกประเทศให้มาร่วมงานกับเรา
แต่จะเชิญผู้นำประเทศหรือเปล่าอันนี้เนี่ย
เดี๋ยวต้องมีการหารือกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

รองนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยนะคะ

ให้ใช้พระราณพระราชวังดุสิตในการจัดเลี้ยงนะคะ
เดี๋ยว ยี่สิบ กรกฎาคมนี้จะมีการประชุมกัน
เพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็ดูในส่วนของรายละเอียดในการจัดงานค่ะ
ได้พูดถึงการจัดงานเลี้ยงเจ้าหน้าที่

ช่วยทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยว ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ค่ะ
จะมีการประชุมหารือในรายละเอียดเพิ่มเติม
ว่าจะจัดงานยังไงจะเชิญใครบ้าง
จะจัดที่เดียวเลยไหมหรือมีสถานที่อื่นด้วย

แต่ที่แน่นะคะก็คือรัฐบาลได้ทำเรื่อง
ขอใช้สถานที่พระราณพระราชวังดุสิต
เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงในส่วนกลาง
ส่วนจะเชิญผู้นำจากต่างประเทศมาด้วยหรือเปล่า
อันนี้ยังตอบไม่ได้เดี๋ยวรอหารือกันก่อนวันที่ยี่สิบนะคะ
เพราะว่าก็ต้องให้ส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินการ

หรือว่ากระทรวงการต่างประเทศของหลายประเทศนะคะ

ก็บอกนะคะว่าขณะนี้ได้มีพระราชานุญาต
ให้ใช้สถานที่พระราณพระราชวังดุสิตแล้วนะคะ
แต่ยังไม่ได้มีการระบุวันที่ลงมา
เพราะต้องรอดูเรื่องของสภาพอากาศด้วย
แล้วก็ต้องรอดูด้วยว่าช่วงเวลาไหน
ที่จะมีการใช้พระรามพระราชวังดุสิต

เนื่องจากว่าใกล้วันเฉลิมพระชมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รวมถึงต้องดูนะคะว่าผู้ที่จะเชิญมา
ควรจะเชิญมาในช่วงเวลาไหนอย่างไร
นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นายสุวพันธ์
ตันยุวัฒนารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ไปประสานกับผู้ที่เกี่ยวข้องในนามของรัฐบาลแล้วค่ะ

นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาบอกว่า
ก็จะมีการเตรียมอาหารเตรียมการแสดง
ทรงพระราชทานมาให้สำหรับประชาชน
สามารถเดินทางมาได้ทุกกลุ่มทุกฝ่าย
รวมถึงทีมกู้ภัยต่างชาติที่ร่วมให้การช่วยเหลือ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีการกำหนดในการจัดงานนะคะ
เพราะว่าต้องมีการประชุมกันในภายในก่อน
รูปแบบก็เตรียมไว้ สองสาม แผนแล้วอะค่ะ
แผนแรกก็คือจัดที่กรุงเทพ
แผนต่อไปถ้าไม่สะดวก

เพราะว่าคนเยอะแต่ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงพระราชทานกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะ
ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องดูแลในเรื่องเหล่านี้
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าฝากถึงสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ฝากเหมือนทุกคนที่ฝากเราอะค่ะ
อย่าไปตามไปถึงบ้านไปถามนู่นถามนี่อะไรกันมากมาย
เหตุการณ์ทุกอย่างเป็นปกติเป็นไปด้วยดีแล้ว
ก็อยากจะให้เสร็จสิ้นทุกอย่างด้วยการแถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็เป็นว่าทีมหมูป่ากลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะ
จากนี้เป็นต้นไปผมเชื่อว่าข่าวสารด้านอื่น
ก็คงจะกลับมาอยู่ในความสนใจของท่านมากขึ้นนะนะ

เพราะว่าทีมหมูป่าก็เราก็หมดห่วงแล้วตอนนี้